เรื่องนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมคะด้านหลังเรานะคะ
สลดค่ะพ่อตีลูกประชดเมียเก่าเกิดอะไรขึ้น
เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แต่คุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนค่ะ
ถามตรงนะคุณพ่อบอกให้ลูกหลับแล้วตีอย่างนั้นลูกจะหลับลง

แล้วคือตอนน้องจะหลับตีน้องแล้วบอกอย่านอน
พอน้องไม่นอนตีอีกรอบบอกให้หลับ เออ

เป็นภาพเด็กชายอายุประมาณสักสามถึงสี่ขวบเท่านั้นเองนอนอยู่บนเตียง

น้องก็ร้องไห้อย่างที่เราเห็นในคลิปนั่นแหละค่ะ

น้องจะหลับแต่คนเป็นพ่อตีไม่ให้นอน
น้องลืมตาขึ้นตีซ้ำแล้วบอกว่าหลับซะ
คนเห็นคลิปก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในพื้นที่บางแสน
ที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองชนบุรี
ดังเนี่ยเขาไประบุข้อความไว้แบบนี้ว่า
มีคลิปจาก ติ๊กต็อก นะคะรายละเอียดตามภาพ

เจ้าหน้าที่บางแสนให้ติดตามช่วยดูหน่อย
นี่แหละค่ะคือข้อความในของเพจดังเนี่ยเขายังบอกไว้แบบนี้ด้วยว่า
ตีเด็กขออภัยนะดิฉันขออ่านนะคะ
ตีเด็กอย่างกับหมาอย่าอ้างว่าเด็กต้องถูกสั่งสอน

ตีขู่เอาเงินจากแม่น้องหลักฐานครบ

มานั่งดูคลิปมันหลับไปแล้วก็ไปตีมันให้มันตื่น
พอลูกตื่นก็ให้หลับนี่มากเกินไปประสาทแดก
ใครอยากเห็นนะเดี๋ยวบอกพี่กัด
นี่แหละค่ะก็คือเป็นข้อความที่เขาโพสต์เอาไว้ในเพจดัง
แน่นอนคุณผู้ชมคะทีนี้เราก็ต้องไปตามความเรื่องนี้
ไปเจอแล้วนะคะกับพ่อของน้อง
น้องเนี่ยในคลิปจริงยาวนะ

มีอาชีพเป็นคนที่ดูแลไอ้พวกเตียงที่ขายอาหารตรงริมชายหาดบางแสน ใช่ค่ะ ผ้าใบอะนะ
เขาเล่าแบบนี้บอกว่าตัวเขาอยู่กินกับภรรยา
ซึ่งเป็นอดีตกันไปละมีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะคะ
มีลูกก็คือน้องคนนี้แหละนะคะ อายุประมาณสี่ขวบ

คลิปที่ออกมาเนี่ยเจ้าตัวบอกเกิดขึ้นนานแล้ว

เจ้าตัวบอกน่าจะสักเนี่ยสองเดือนละ

ดูว่าลูกดื้อมีนิสัยก้าวร้าวและลูกตีพ่อ
เขาก็เลยตีเพื่อสั่งสอนตามภาษาพ่อ

ก็อยากให้เมียเก่าได้รู้ว่าลูกเนี่ยดื้อ
ผ่านการเลี้ยงลูกแบบลำพัง
ที่ผ่านมาเลี้ยงลูกมาคนเดียวไม่เคยตีลูกมาก่อน
ก็ไม่คิดว่าเมียเก่าจะเอาไปโพสต์ลงโซเชียล
และเขาบอกเขาจะแจ้งความเอาผิดกับอดีตภรรยาด้วยนะคะ
ที่ทำให้เขาเนี่ย เสื่อม เสียและ ถูกสังคม ประณาม แต่ ยืนยันไม่เป็นการทารุณแน่นอนครับพี่
ต้องตีนะพี่เพราะน้องเป็นคนก้าวร้าวนิสัยรุนแรง
หัวแข็งพี่ก็เลยต้องดัดนิสัยน้อง

คือถามว่าจะถ่ายคลิปส่งให้แม่น้องไหม
ผมก็ไม่ได้เจตนาที่จะตั้งใจแบบถ่ายจริง

คือ ไว้ไว้ดูอะพี่คือแบบจะส่งให้เขาตอนไหนก็ได้
คือแบบ ให้น้องแม่น้องเขาดูอะพี่
เพราะเขาไม่ค่อยติดต่อลูกพอ
ก็รู้ ใช่ไม่ไม่เป็นการทารุณเลยพี่ ว่าไม่ได้เป็นการทารุณเด็ก
ครั้งนั้นตีครั้งเดียวพี่ไม่เคยตีเลยพี่
ตั้งแต่เลี้ยงมาไม่ตีก็ไม่ตีแรงขนาดนั้นพี่
แต่ครั้งนั้นมันสุดแล้วพี่คือต้องดัดนิสัยน้องแล้ว
อันนี้คือเหตุผลที่คุณพ่อเขาทำลงไป

ทางด้านแม่ค้าริมชายหาดบางแสนก็บอกแบบนี้

เวลาพาลูกมาทำงานก็ไม่ได้เคยเห็นดุหรือว่าตี
แต่อาจจะตีสั่งสอนเพื่อประสาพ่อลูกหรือเปล่า

ตำรวจสพแสนศุกร์บอกว่าเดี๋ยวเรียกพ่อเด็กไปสอบสวน
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลสภาพจิตใจเด็กด้วย

คุณพ่อคะอันนี้คือ
อยากให้คุณพ่อได้ลองฟังสิ่งที่ขวัญกำลังจะอ่านจะเล่า
คือมันมีความคิดเห็นของคุณหมอจากกรมสุขภาพจิต
เรื่องของการดุด่าว่ากล่าวหรือการตีเพื่อสั่งสอนลูก
เขาบอกแบบนี้ว่ารูปแบบของการตีเด็กนะคะที่เหมาะสมไม่ควรตบหน้า
และไม่ควรใช้อุปกรณ์ใดๆต่างๆตีลูก
และอย่าไปทำให้ดูเหมือนเป็นการทำร้ายมากกว่าการที่จะสั่งสอนลูก
และพ่อแม่ต้องไม่ทำหรือลงโทษเด็กด้วยอารมณ์ที่โกรธ
แต่ควรตีลูกจากความรักและต้องอยู่บนเหตุผล
ด้วยการที่ถ้าเกิดว่าทำโทษเขาแต่ต้องบอกเหตุผลเขาไปด้วย
ในขณะเดียวกันว่าเขานั้นทำอะไรผิด

คือเขาบอกว่าในทางจิตวิทยาไม่สนับสนุนนะคะ
ในการใช้ความรุนแรงและเกิดอยากจะจำเป็นต้องตีลูกจริงๆ
ควรใช้วิธีการตีในจุดที่เหมาะสมอย่างเช่น
ใช้มือของเราตีไปที่มือของลูกก็ได้
เพราะมันจะสามารถกะน้ำหนักได้ที่ถูกต้อง
แล้วก็อย่างที่บอกว่าให้ตีเขาด้วยความรัก

ก็คือต้องมีเหตุมีผลเนอะ นะครับ ใช่ค่ะ อืม